พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ต้องเตือนภัยกันเลยนะคะ

คือบางทีเวลามีใครไม่ชินเส้นทางเขามาถามทางเราก็บอก
เราเป็นคนแถวนั้นเราก็ต้องบอกว่าอ๋อไปทางนี้เดี๋ยวตรงไปเลี้ยวซ้ายอะไรยังไง
แต่มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบจริง
มาในรูปของคนถามทางนะคะ
มาถามทางนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ศูนย์รังสิต
ประหนึ่งว่าไปไม่ถูกจะต้องไปทางไหน
แต่ถามไปถามมายังไม่ทันได้ทาง
ยังไม่ทันได้ความฉุดเขาขึ้นรถ
คือเป็นมิจฉาชีพที่มาทำทีหลอกถามทาง
แล้วก็จะลวงนักศึกษาไปข่มขืน
เพราะดีอีกเหมือนกันที่หนีรอดออกมาได้ค่ะ
สืบเนื่องจากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อทรธิดาเมธาจิระเวชนะคะ
ได้โพสต์ข้อความเตือนภัยไปยังนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ระวังสำหรับนักศึกษาหญิงที่เดินบนถนนเชียงรากคนเดียว
พอสบโอกาสก็จะลงมือฉุดนักศึกษาหญิงไปข่มขืนค่ะ
เมื่อวันก่อนมีรุ่นน้องถูกฉุดตรงถนนเชียงราช
หน้าร้านโคตระก่อนที่จะพาเข้าป่า
โชคดีจริงที่หลบหนีมาได้แต่ตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่มากนะคะ
จากนั้นสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตก็รีบโพสต์
ดำเนินการแก้ไขปัญหาโดยระบุในแถลงการชัดเจนนะคะว่า
ในช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุการณ์ พาตัวนักศึกษาหญิงการล่วงละเมิดทางเพศ
เกิดขึ้นใกล้กับที่พักอาศัยรอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตหลายรายแล้วนะคะ
และตำรวจเองยังไม่สามารถนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้เลย
เมื่อวานนี้ค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่เลย
ไปที่จุดที่คนร้ายเนี่ยพยายามจะฉุดนักศึกษา
ไปเจอกับนางสาวกันตาพาไร่ขามวัยยี่สิบสองปี
นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ปีสี่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเนี่ยนะคะ
น้องเล่าให้ฟังบอกว่า เหตุการณ์พยายามฉุดแล้วก็ล่อลวงนักศึกษาหญิงเนี่ย
ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
เกิดบ่อยช่วงหลังนี่เกิดขึ้นบ่อย
และนักศึกษาที่อาศัยอยู่หอพักบริเวณนี้เนี่ย
เคยถูกชายแปลกหน้าพยายามเข้ามาพูดคุยมาสอบถามเส้นทางหลายคนแล้ว

เราใช้ถนน

คน ไม่ ไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายหรือเปล่าแต่เขามาถามทางไปหออยู่ข้างใน อ๋อมี น้องเคยเจอ คนมา

ครับ เคยค่ะ แล้วเขาถามว่า

ไปทางไหน ก็เลยบอกว่าให้ให้ตรง
ป้าย แล้วเขาก็บอกว่าไปไม่ถูกพาไปหน่อย หนูเลยบอกว่าไม่ไม่ว่างค่ะหนูก็เลยรีบเดินไปค่ะ อ่า

เห็นไหม รู้ว่าเป็นรถเก๋งสีดำแล้วก็ไม่สังเกตอะไรเลยพอดีว่าหนูใส่ตาสั้นแล้วไม่ได้ใส่แว่นด้วย อ๋อเหรอ ก็รีบเดินไปเลย ใช่หนูรีบเดินไปร้าน
ด้านตำรวจภูทรคลองหลวงก็เร่งติดตามคนร้าย
ที่พยายามฉุดแล้วก็ล่อลวงนักศึกษาหญิงค่ะ
โดยช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นำตัวผู้ชายต้องสงสัยคนหนึ่ง
ได้เบาะแสว่าอยู่บริเวณนั้นก็เอามาให้นักศึกษาผู้เสียหายชี้ตัว
น้องก็ไปชี้ตัวนะคะแต่ปรากฏว่าไม่ใช่
ยังไม่ใช่คนร้ายที่ก่อเหตุก็ต้องปล่อยตัวไปค่ะ
ด้านรองผู้กำกับการป้องกันและปราบราม
ตำรวจภูทรคลองหลวงยืนยันเลยนะคะว่า
จะต้องจับคนร้ายให้ได้
และเพิ่มมาตรการดูแลนักศึกษาให้เข้มงวดขึ้นด้วย
โดยให้เจ้าหน้าที่เวียนตรวจตราทุกรายชั่วโมงค่ะ
สักหนึ่งชั่วโมงจะไปตรวจนะครับ แล้วก็จะให้รถ สองศูนย์เราเนี่ยไป ครับไปไปหยุดแล้วก็เปิดไฟวาบๆนะครับ ครับเพื่อตัดโอกาสของคนร้ายนะครับในการที่จะ ลงมือกระทำผิดนะครับ ส่วนเรื่อง งานฝ่ายสืบสวนก็จะสืบสวน หาตัวคนร้ายนะครับ
ให้จับกลุ่มแล้วก็รถเป้าหมายก็คือ
สีขาวหรือว่า ออกสีสีเทานะครับสีบรอนซ์นะครับ นะครับ
ก็จะให้ตรวจบุคคลนะครับแล้วก็ตรวจค้นรถเป้าหมายนะครับ
เพื่อเผื่อเขาจะออกมากระทำผิดอีกนะครับ
โดยนักศึกษาหญิงผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
เขาจำหมายเลขทะเบียนแล้วก็ยี่ห้อรถได้
ตำรวจภูทรคลองหลวงก็นำไปตรวจสอบ
และยื่นสารขอออกหมายจับคนร้ายเลยค่ะ
ซึ่งสารได้อนุมัติหมายจับชายไทยวัย สามสิบเอ็ด ปี
มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดน้องคาย
ทำงานหรือว่ามีครอบครัวอยู่ย่านรังสิตปฐุมธานีแล้วนะคะ

ก็คาดว่าน่าจะจับตัวคนร้ายได้ในวันนี้

ส่งตำรวจไปประกบผู้ต้องหาเอาไว้แล้วค่ะ
ก็โพสต์อัปเดตเรื่อยทั้งคำชี้แจง
แถลงของอธิการบดีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ซึ่งที่น้องเขียนเล่าเรื่องไว้เนี่ย
เขาบอกว่าลักษณะเนี่ยก็คือ
เพื่อที่ลดความระแวดระวังตัว
ของนักศึกษาที่ถูกถามทาง

ในการที่จะฉุดหรือล่อลวงขึ้นรถไป
น้องบอกว่ามีประเด็นกระแสหลายกระแสเหมือนกันนะคะ
ที่บอกว่ามีคนถามว่าน้องขึ้นรถไปกับเขาได้ยังไง

มันไม่ควรถูกยกขึ้นมาเป็นข้อถกเถียง
เพราะว่าข้อถกเถียงมันควรจะกลับไปอยู่ที่เรื่องของมาตรการ

เพราะฉะนั้นคือไม่ได้มีเจตนาจะขึ้นรถอยู่แล้ว

น้องก็เลยไปช่วยที่จะดูให้สุดท้าย

คุณผู้ชมส่งข้อความมาใน เฟซบุ๊ก เยอะเลยนะสำหรับประเด็นนี้นะคะ
ก็บอกว่าคนไทยใจดีจริง
แต่ดันไปเจอคนไทยที่ใจร้ายเนี่ยแหละเสียใจมากกับเหตุการณ์นี้
ก็บอกว่าเวลามีคนมาถามทางก็ไม่อย่าไปบอก
ทำเฉยทำเป็นไม่รู้แต่ด้วยความที่เราเป็นคนในพื้นที่
เราก็อยากจะให้ความช่วยเหลือคนอื่นอะเนอะ คือบอกได้แต่ว่า
ระวังตัวเพิ่มอีกนิดนึงละกันบอกได้แต่ไม่ต้องเข้าไปใกล้รถเขามาก
ไม่ต้องเข้าไปใกล้ตัวเขามากอยู่ห่าง
อย่างห่วงแล้วก็บอกทางพยายามอยู่ใน
หนึ่งเลยเป็นผู้หญิงคนเดียวอย่าเดินที่เปลี่ยวพยายามพยายามอะนะคะค่ะ
ก็ต้องช่วยกันนะคะ สอดส่องสำหรับใคร เดินผ่านไป ผ่านมา ใช่ ทุกคนด้วย